คุณผู้ชมคะวันนี้อภิปรายไม่ไว้วางใจวันสุดท้ายแล้วนะคะที่อาคารรัฐสภา
เปิดเวทีอภิปรายคู่ขนานกันไปแต่จะไม่ยืดเยื้อสี่ทุ่มจะเลิกเลย
นี่ค่ะบรรยากาศล่าสุดตอนนี้ไปติดตามกันหน่อยนะคะ

ห้าชั่วโมง

ก็มีการอภิปรายอย่างต่อเนื่องค่ะ

ทางกลุ่มผู้ชุมนุมที่มาชุมในวันนี้นะคะ
ก็มีความพยายามที่จะขยายพื้นที่ในการใช้ในการชุมนุมนะคะ
แต่ว่าทางตำรวจก็ได้มีการเข้ามาเจรจาค่ะ

ตามเวลานัดหมายก็คือเวลาสิบเจ็ดนาฬิกา
ท่ามกลางตำรวจที่มาดูแลความเรียบร้อยค่ะ
แล้วก็มีการแจ้งนะคะว่าไม่ให้อนุญาตให้ใช้พื้นที่ด้านหน้าอาคารรัฐสภา
และขอความร่วมมือให้อยู่ห่างรัศมีในหนึ่งร้อยห้าสิบเมตรค่ะ
นอกจากนี้นะคะในระหว่างการทำกิจกรรมก็มีสอสอของพักเก้าไกรนะคะ
ออกมาสังเกตการณ์ด้วยรวมถึง ในพื้นที่ของการชุมนุมนะคะ
ก็มีการตั้งจอโปรเจคเตอร์ขนาดใหญ่แล้วถ่ายทอดการอภิปราย
ไว้วางใจในสภาให้กับผู้ชุมนุมที่มาร่วมฟังอภิปราย
ไม่ไว้วางใจนอกสภาได้ดูด้วยค่ะ
แต่ว่าเวลายี่สิบนาฬิกาสามสิบแปดนาทีนะคะ
หลังจากนายปียรัฐจงเทพหรือโตโต้หัวหน้ากาดอาสาวีโว่
ขึ้นเวทีปลาใสค่ะเวทีประชาอภิปราย
แก่นำได้ประกาศผ่านเครื่องขยายเสียงให้กับราศดรค่ะ
นำแผงเหล็กมาปิดถนนสามเศษอีกสองช่องทางที่เหลือ
เพื่อให้เป็นพื้นที่ชุมนุมในคืนนี้ค่ะแล้วก็ทางกาดแล้วก็มวลชนก็ได้ช่วยกันยกแผงเหล็กปิดถนนทั้งหมด
ขณะเดียวกันนะคะทางนางสาวรุ้งปนัสยา
ก็ได้เดินทางมาที่เวทีแล้วก็ได้ขึ้นเวทีอภิปรายไม่ไว้วางใจในครั้งนี้ด้วยค่ะ
จากนั้นในเวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาสิบห้านาทีนะคะพลตำรวจโทภัคพงศ์พงเพตรา
ผู้บัญชาการตำรวจนครบานและพันธุ์ตำรวจโทอัธวิทย์สายสืบ
ก็ได้เดินทางมาที่หน้าบริษัทบุญรอดจุดที่ทางทีมกาดได้ตั้งแนวแผงรั้วเหล็ก
และเข้ามาเจรจากับแกนนำกาดอีกครั้งนะคะเพื่อขอให้กลับมาเปิดเส้นทางให้เหมือนเดิม
ไม่สามารถสัญจรได้พร้อมกับขอให้กลับไปอยู่ในจุดที่ขอไว้
แล้วก็ย้ำว่าการชุมนุมต้องยุติในเวลา ยี่สิบสอง นาฬิกาค่ะ
ค่ะล่าสุดนะคะการชุมนุมของกลุ่มมอบเฟสนะคะก็ได้ประกาศยุติการชุมนุมไปแล้ว
ในเวลายี่สิบสองนาฬิกาสิบหกนาทีค่ะส่วนวันพรุ่งนี้นั้นนะคะ
ก็มีการชุมนุมของกลุ่มธรรมศาสตร์แนวร่วมนะคะก็ยังยืนยันว่าจะนัดหมาย
พรุ่งนี้นะคะทางกลุ่มธรรมศาสตร์แนวร่วม นัดหมายกันเวลาสิบห้านาฬิกานะคะ
ก็ยังยืนยันว่าจะมารวมตัวชุมนุมกันที่บริเวณด้านหน้ารัฐสภาค่ะ
ทั้งหมดก็คือความเคลื่อนไหวที่เกิดขึ้นทั้งหมดนะคะตั้งแต่ช่วงเย็นจนถึงตอนที่
ม็อบประกาศยุติการชุมนุมแล้วค่ะสิริวัณรักษัตริย์ข่าวไทยรัฐทีวี
รายงานสดจากหน้าบริษัทบุญรอดค่ะ